ยังอยู่ที่เรื่องของความเชื่อ
จากต้นไม้แป้งถูต้นไม้
เอาแป้งมาถูคางคกกันบ้าง

เป็นพิธีที่ชาวบ้านชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
จัดพิธีขอหวยขึ้นมาด้วยการจับคังคกมาทาแป้ง
เพราะว่าเชื่อว่าจะให้โชคลาภ
หลังจากที่ผ่านมานี่เคยมีคนถูกหวย
เพราะคางคกด้วยนะคะใช่ค่ะ
ชาวบ้านในตำบลเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรียรำค่ะ
จับคางคกในหมู่บ้านไปประกอบพิธีเสี่ยงทาย
ขอเลขเด็ดงวดประจำวันที่หนึ่งก็คือวันนี้นี่แหละนะคะ
ชื่อเนื่องจากเชื่อว่าคางคกเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่า
อุทัยเทวีสามารถบอกหวยได้อย่างแม่นยำนะ

จริงก่อนจะทาแป้งต้องลงรองพื้นก่อน
จริงเหรอคุณไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่ถึง อ๋อโดยคางคกที่นำมาประกอบพิธี แป้งเด็กพอ
ชาวบ้านจะทำกรวยดอกไม้ทูบเทียน
ไปขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่ก่อนนะคะ
ก่อนที่จะเสี่ยงทายด้วยการนำแป้งไปทาบนตัวคังคก
จากนั้นค่ะให้เล็งเลขเด็ดที่ปรากฏขึ้นบนตัวคางคก

คุณสมจิตนะคะขำอเนกค่ะผู้ทำพิธีขอหวยคังคกบอกว่า
เสี่ยงทายเลขนำโชคกับคางคกกันมานานแล้ว
โดยผู้ร่วมพิธีจะรูปไล้บนหลังที่ทาแป้งไว้
ใครมีโชคจะเห็นเลขบนหลังคางคกได้ไม่ยาก
ที่ผ่านมาเรื่องของเรื่องที่ผ่านมา

เพราะว่าพิธีขอหวยจากคางคกแบบนี้มาแล้ว

เพราะฉะนั้นแล้วในพื้นที่นะคะในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ

ถ้าสมมุติว่าจะเห็นคางคก
เขากระโดดไปกระโดดมาและเป็นตัวสีขาวเนี่ย
ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องแปลกใจ ไม่ต้องแปลกใจ
ไม่ต้องไปคิดว่าเออเขาไปโดนอะไรมาจากไหน

ตามความเชื่อนะเป็นเจ้าแม่อุทัยเทวี
กลับชาติมาเกิดแล้วก็เอาโชคลาภมาด้วย

เริ่มจากจับคางคกตัวใหญ่
มาขังไว้สักสามวันสามคืน
ก่อนถึงวันที่จะออกผลสลากกินแบ่ง
พอตกกลางคืนจึงนำคางคกออกมาไหว้บูชา
ด้วยทูบเทียนแผ่นทองคำเปลวดอกไม้และเหล้าขาว
จากนั้นให้ตั้งใจอธิษฐานขอโชคลาภจากเจ้าแม่อุทัยเทวี
ใช้แผ่นทองคำเปลวสอดใส่ปากให้คาบไว้
จากนั้นจับหงายท้องใช้แป้งฝุ่นละเอียดหอมโรยลงไป
ใช้นิ้วมือรูปเบาจะมีตัวเลขปรากฏขึ้นมาจากชัดเจน
ถ้าจะให้ขลังจริงเขาบอกจะต้องเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย
หรือว่าผัวเมียหย่าร้างกันเท่านั้นถึงจะได้ผลและแม่นมากกว่าเดิม
อันนี้ผมหาความรู้มาเพิ่มเติมให้นะครับ
เป็นพิธีเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อนะ
ก็หลายพื้นที่หลายจังหวัดเขาบอกเคยทำทาแป้งตรงท้อง